พาคุณผู้ชมไป ดูค่ะ จะขี่รถพ่วงข้างยังไงให้โลกจำ ขี่แบบนี้มันเกินปุยมุย ดูค่ะ ครับครับ อืม
ชิ ลไหมล่ะ เนี่ย โอ้โ หนอนกันหมดเลยฮะ ยิ่งนอนขี่เนี่ยอันตราย
ส่วนข้างนั้นนอนขอบฮะส่วนข้างล่างรถซาเล้งเนี่ย
นอนชิว เขาเรียกว่าทั้งหมดเนี้ยนอนมาของจริงค่ะ อืม โอ้โหนอนมาแบบนี้
มาไหนแล้วเนี่ยอันตรายนะอันตรายสิเพราะว่าคนมาโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยนะ
คนที่เขาขับรถตามก็ถ่ายคลิปเอามาโพสต์แล้วก็ถามว่าขับแบบนี้ขี่แบบนี้
เกินปุ๋ยมุ้ยขี่แบบสุดชิวเลยค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
แล้วพอโพสต์คลิปไปนะคนในโลกออนไลน์อุ้ยวิพากษ์วิจารณ์ว่าพฤติกรรมแบบนี้
มันประมาทเกินไปหรือเปล่า นักข่าวของเราก็เลยไปเจอกับคนโพสต์ ครับ
คนโพสต์เนี่ยเป็นช่างศักดิ์นะคะชื่อคุณอนุชิตก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆเหตุการณ์นี้
ผมเจอมาสักพักนึงแล้วนะ ผมมาขับรถกลับที่พัก ครับ
ก่อนถึงตัวอำเภอเสริงสางที่โคราชประมาณสักสามกิโลเห็นเลยเนี่ย
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยมันขี่อยู่ด้านหน้าคนขับน่ะแปลก
เหมือนกับเขานอนนอนแบบชิวเลย
ผมกับแฟนผมยังแซวเลยโอ้โหทำไมชิวจังขนาดนี้
คนหนึ่งก็นั่งมองถนนรับลมเย็นอีกคนนึงมองดาวบนท้องฟ้า
ก็คิดว่าเออตลกดีแต่ก็เป็นห่วงเหมือนกันว่า
การขับแบบนี้ขี่แบบนี้นั่งแบบนี้มันจะเกิดอุบัติเหตุ

แล้วตอนนั้นเนี่ยนะเขาบีบแต่เตือนไปด้วยรอบหนึ่ง

หลังจากนั้นเนี่ยทางคุณอนุชิตเขาก็เลยเร่งเครื่องแซงไปเลย ครับ

ลักษณะเหมือนเมาไหมครับหรือว่าเขาขับเล่นขนองละเอียดธรรมดา
ผมว่าไม่น่าเมาครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับความคึกขนองมากกว่าครับ

พอเราเห็นแล้วเราก็เลยเอามาถ่ายเก็บไว้

ที่เรารู้สึกว่ามันมันเป็นอาการขับแบบชิวๆไหมหรือว่ายังไง ใช่ไหม มันก็ชิวเกินพี่ เนี่ยพี่เขาบอกมันชิวเกินเนี่ย ก็นั่นน่ะสิ คือไม่รู้หรอกว่าปลายทางเขาจะไป

ใช่ค่ะอาจจะไปจบที่วัดหรืออะไรแบบนี้